กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

ผู้หญิงคนนี้ไม่กล้าอยู่อพาร์ทเมนต์ไม่กล้าอยู่ห้องคนเดียวแล้ว
เพราะว่ามีผู้ชายต่างด้าวมาหน้าห้อง
แล้วก็มาสไลด์หนอนสไลด์หนอนมาช่วยตัวเองอยู่หน้าห้อง

มาช่วยตัวเองฮะแต่ว่าเรียกให้มาดูเล็กหน่อย

พอเธอออกปากไล่ตะเพิดไป
แทนที่ชายต่างด้าวคนนี้จะตกใจกลัวแล้วหนีนะ
ไม่เลยคือมาอ้อมมาหลังห้อง
จะปีนระเบียงขึ้นมาด้วยค่ะ
จับภาพได้นี่ต้องเบลอหน้าไว้ก่อนนะคะ

ที่บางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ

ผู้ชายคนนี้เขามาแบบไม่สวมเสื้อ
แล้วก็ยืนช่วยเหลือตัวเองอยู่หน้าห้องพัก

ตอนนั้นในห้องพักก็มีผู้หญิงอยู่ไง

ตอนที่ผู้ชายคนนี้กำลังช่วยตัวเองอยู่

หันหน้าเข้าหันหน้าเข้าประตูห้อง
แล้วก็เคาะปึ้งอยู่สองสามครั้ง

เพราะว่าเพื่อนฉันก็ไม่ได้โทรบอกว่าจะมาหา

แต่ผู้ชายคนนี้นะพอได้ยินเสียงผู้หญิงไล่แล้ว

ผู้หญิงก็คิดว่าเออคงไปแล้วแหละ

เจ้าของห้องไปเปิดประตูหลังห้อง
เจอผู้ชายคนนี้กำลังปีนขึ้นมาตรงระเบียงหลังห้อง
คือจะเข้ามาที่ห้องของเธอแล้ว

กรีดร้องเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วผู้ชายโรคจิตคนนี้เขาก็ตกใจ
ก็เลยรีบปีนลงแล้วก็หนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกันยายน
พอวันรุ่งขึ้นค่ะสามกันยายน

คือไม่ไหวจะต้องไปบอกตำรวจ
เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบางเสาทง

วันนี้วันที่หกแล้วใช่ไหมคะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่ห้องเลยอะ
เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีนะมันก็ผ่านมาสามวันแล้ว
ก็เลยส่งเรื่องมาร้องเรียนกับเพจลูกเรือปราการ
เป็นเพจของเรื่องราวในสมุทรประการนี่แหละค่ะ

เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจเธอใครจะกล้าอยู่
เกิดคุณสืบสกุลอยู่ห้องแล้วมาเจอแบบนี้

กลัวว่าคนร้ายจะปีนเข้ามาก่อเหตุอีก
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกนะ
บอกว่าพักอยู่ตึกเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้เลย
แล้วไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่อีกนะฮะฝากเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปดูแลด้วยนะครับ